ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ

น้องดูแบบว่านั่งแล้วแตกต่างจากคนอื่นมากทีเดียว

แต่เห็นคนเข้าไปก็ถ่ายรูปกันสวยอะไรนะ
คนใส่ชุดแบบนี้เดินกันแถวนั้นเพียบเลยค่ะเยอะมาก มีแบบบริการเช่า ใช่ เหมือน กับหลุดไปอีกในมิติ หนึ่งเลยใช่ไหม น่าจะมีเยอะบ่อยๆเนอะ
มีให้เช่ามีอะไรเยอะมากเลย คุณไม่เห็นจะไปเลยคุณชอบมาก ผมไม่มีชุดไทยใส่ดิ เขาให้เหรอ ไปเอาตรงนั้นเลย มีเขามีให้เช่าด้วย เพราะฉะนั้นเหลืออีกแค่วันเสาร์กับวันอาทิตย์นี้สำหรับงานอุ่นไอ
ไม่มายืนโชว์หน่อยได้ไหมมายืนโชว์ยืนโชว์สักนิดนึงจะได้เห็นว่าเออ แองจี้เธอแต่งตัวไปกับเขามาบ้างหรือยัง เดี๋ยวนะเดี๋ยว อะไปให้ดูแต่นี่หนูไม่ได้ใส่เครื่องประดับแล้วไง วันจะไปเนี่ยคุณแม่สุดท้ายก็

ช่วงนี้คนชอบแบบนี้เนาะประมาณแบบนี้ นี่คุณให้เมย์เฟื่องอารมณ์ใส่แต่งตัวอย่างนี้ไปอุ่นไอ
ใส่ได้ ให้เมย์เฟื่องอารมณ์แต่งตัวนี้ไปอุ่นไอรักหน่อย ทำไมอะไปกับเด็กมายูไง น่ารักเนอะมายูใส่ใส่ได้ ให้ไปถ่ายรูปกับเด็กมายูไง เออก็ดีนะแต่มายูไม่สบาย จริงจริง
จริงเหรออากาศเปลี่ยนมาก วันนี้ฝนตกกระหน่ำเลยทั้งกรุงเทพมหานคร ถูกต้องฝนตกนะคะ
มาเรื่องแรกก่อนครับ เรื่องแรกต้องบอกว่า
หลายคนก็จับตามองเห็นข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว
ธนาคารแห่งประเทศไทยก็เปิดตัว
ธนบัตรในรัชกาลที่ สิบ รุ่นแรกนะคะ โดยมีแนวคิดเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์แห่งราชวงศ์จักรีทั้งหมดก็ ห้า ชนิดราคา
ด้วยกันจะออกใช้ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ในวันเฉลิมพระชนมพรรษารัชกาลที่ สิบ นะคะ ยืนยันว่าไม่มีการเก็บคืนธนบัตรรุ่นเก่า
ยังใช้หมุนเวียนในระบบอยู่นะคะจนกว่าจะเสื่อมสภาพไป
ไทยเองก็มีธนบัตรรัชกาลที่หนึ่งรุ่นแรกเลยเนี่ยโดยนายวิระไทยสันติประพบ
ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยก็เปิดเผยเมื่อวันที่ แปด มีนาคม
ว่าได้รับพระราชทานพระราชาอนุญาตจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ให้จัดพิมพ์และออกใช้ธนบัตรแบบใหม่แบบที่สิบเจ็ดนะคะ
ชนิดราคาเพื่อใช้เป็นธนบัตรหมุนเวียนทั่วไป
โดยธนบัตรแบบใหม่นี้ออกแบบภายใต้แนวคิดเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์

โดยธนบัตร สาม ชนิดราคาแรกก็คือ ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท และ ร้อย บาท
จะออกใช้ในวันจักรีคือวันที่ หก เมษายนนี้นะคะ
อีก สอง ชนิดราคาก็คือ ห้าร้อย บาทและ หนึ่งพัน บาท
ออกใช้ในวันเฉลิมพระชนมพันศาสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
คือวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนั่นเองนะคะ
โดยธนบัตรแบบที่สิบเจ็ดนี้
ก็รวมมีขนาดและสีเช่นเดียวกับธนบัตรแบบที่สิบหก
ด้านหน้าของธนบัตรได้รับพระราชทานพระสาธิสลักษณ์

เครื่องแบบเต็มยศของกองทัพอากาศ
มาออกแบบเป็นผ้าประธานในธนบัตรทุกชนิดราคา

เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี
เรียงตามลำดับราชการเป็นภาพประธานของธนบัตรแต่ละชนิดราคา
โดยมีภาพประกอบเป็นภาพหนึ่งในพระราชกรณียกิจสำคัญของแต่ละพระองค์ด้วยนะคะ
ของประสงค์นิกรชาวไทยตลอดด้วย นั่นนะฮะ
เรียกได้ว่าเขาจะได้เห็นแต่อย่างหลังที่คนถามกันมาเยอะเหลือเกินว่า

ยังใช้ได้ตามปกติอย่างที่รถเมย์พูดตั้งแต่ต้นว่าจนกว่าจะเสื่อมสภาพ

เขาไม่ได้ผลิตเพิ่มสำหรับธนบัตรแบบเก่าแล้ว
ก็จะเป็นการผลิตเพิ่มทั้งหมดจะเป็นธนบัตรแบบใหม่หมด

เพราะฉะนั้นก็ต้องบางคนก็จะเริ่มสะสมกันแล้ว

มาต่อด้วยเรื่องหวยสามสิบล้าน นะครับ

ผู้การสุทธินะครับซึ่งเป็นผู้การจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ก็เส้นพิษหวยสามสิบล้านเรียบร้อยนะครับ
เพราะว่าวุฒิภาวะต่ำผิดมหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยนะครับ
คือวันนี้นี่เองนะฮะมีความคืบหน้านะครับ
กรณีหวย สามสิบ ล้านบาทครับคุณผู้ชมครับ
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดานะครับ

ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ

โดยกล่าวถึงการติดตามนะความชัดเจนคุณผู้ชมครับ
ในการดำเนินคดีกับทางพลตำรวจตรีสุทธิพวงพิกุลนะครับ
อดีตภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะฮะ
ตามมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ

บุคคลเพิ่มนะฮะที่เป็นพยานฝ่ายครูปรีชาไคร่ครวนนะฮะ
ซึ่งมีความเชื่อมโยงในคดีดังกล่าวด้วยนะครับ
โดยทางพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์นะครับ

ได้มีการกล่าวนะฮะถึงกรณีหวย สามสิบ ล้านบาทอระเวงนี้นะครับ
บอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยนะครับ
ทั้งทางร้อยตำรวจโทจรูลแล้วก็ทางครูปีชา
โดยก่อนหน้านะครับที่ผ่านมานั้นทางหมวดจรูนเองนะครับ
ก็เรียกว่าให้การอะไรไม่ได้เลย นะครับอืม
ไปซื้อที่ไหนจะให้ชี้จุดหรืออะไรก็แล้ว
แต่เนี่ยนะฮะคือให้การไม่ได้เลย
ส่วนครูปีชาให้การน่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่ง
แต่เมื่อมีการอ้างกรรมสิทธิ์จึงใช้วิธีการสอบสวนนะครับ
กระทั่งพบว่าการอ้างเป็นเจ้าของสลากเป็นเท็จ
โดยมีสามคนนะฮะที่เกี่ยวข้องในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ

ตั้งแต่ผู้ขายผู้ซื้อซึ่งจะพิจารณาต่อไปนะครับ
โดยที่ผ่านมาศาลก็ออกหมายจับมาสองคนแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของอดีตภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ยืนยันนะฮะว่าไม่ได้ทุจริต
แต่อาจทำงานด้วยวุฒิภาวะที่ต่ำนะครับ

และในที่สุดนะฮะทนายออกมาเคลื่อนไหว

อาจทำให้ในที่สุดเนี่ยนะฮะทางผู้การสุทธิเอง

ไม่ใช่ก็คือเหมือนกับว่าพอมีคนออกมากดดันอะไรอย่างนี้

ไม่ทางทางครูปีชากับทางผู้การสุทธิก็อาจจะไป
ต้องกอดคอกันอะเพราะว่ามันเหมือนแบบมันมันเป็นประเด็นแล้วอะไรอย่างนี้ลักษณะอย่างนั้นนะฮะ
ซึ่งเริ่มต้นก็ไม่ได้ทุจริตเลยนะครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยได้เปลี่ยนแปลงคำให้การนะฮะ
เพราะว่าเริ่มต้นจากความเชื่อก่อนนะฮะ
โดยต้องการให้สำนวนพ้นตัวตำรวจ
โดยไม่คำนึงถึงหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นะครับ

พร้อมย้ำนะฮะเรื่องนี้เนี่ยเป็นคดีไม่ใช่เรื่องความเชื่อนะครับ
โดยการแถลงเพื่อให้สังคมหายสับสนนะครับ
ทั้งนี้เนี่ยอยากให้ใครติดคุกทั้งครูปีชา

ครูปรีชาแล้วก็แม่ค้าที่ต้องทำมาหากิน

นะฮะสำหรับเรื่องนี้เนี่ยเหมือนโดนสะกดจิตหมู่

คนก็ยังอยากจะรู้นะว่ามันจะจบยังไง
เหมือนคนโดนสะกดจิตอันนี้ก็ถูกต้อง

ท่านก็ยังยืนยันเหมือนเดิมแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย

นะคืออันนี้แกก็ในเบื้องต้นอะ
เห็นไหมเจ๊กงเจ๊เกียวเจ๊บ้าบงบ้าบิน
วันนี้กลายเป็นแบบเป็นตัวละครหลักเลยอะ

ฟ้าไงฟ้าเป็นนางเอกหรือเปล่า

วันนั้นฉันสัมภาษณ์ยายฟ้ายายฟ้าบอกเขาสนิทกับเธอนะ
สนิทยังไงมาออกรายการผมไปสองสองครั้งสามครั้งนี่แหละ
ฟ้าบอกเขาเป็นแบบว่าคนที่ชื่อเจ๊ชื่อฟ้าเนี่ย
บอกว่ารู้จักกับครูปีชามานานแล้ว
ลูกก็แบบว่าเห็นลูกครูปีชาตลอด

นั่นไงสามีก็ถึงได้ออกมาสวนไง

ว่าจริงแล้วลูกเนี่ยไม่ใช่เลยเขาเลี้ยงเอง

เออแต่ว่าทางมีบ้างมีบ้างที่เหมือนกับไปเจอทางครูเมตตา
ที่เป็นน้องพี่ของครูปีชาบ้างอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนั้นมากกว่า
คือวันนี้ครูปีชาเองก็ดูแล้วจะหนักอยู่เหมือนกัน

แต่พบตรเขายังออกมานี่บางทีก็ต้องรอฟังคำตอบจากตำรวจบ้าง

ตำรวจเขาก็ขอเวลาบ้างอย่าไปเร่งเร่งเร่งเร่งหมด
อีกหนึ่งท่านที่ตอนนี้เป็นที่กระแสจับตามองมีทั้ง
ดราม่าในโลกโซเชียลไม่เอาศรีวราแต่วันนี้นะฮะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศิพามณกุล รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็ประชุมกับตำรวจกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
และประพฤติมิชอบหรือปปเนี่ยนะฮะ
เพื่อตรวจพยานหลักฐานเกี่ยวกับข้อหาพยายามติดสินบน
เจ้าพนักงานแน่นอนเป็นประเด็นสังคมอีกหนึ่งประเด็น

ประธานบริหารอิตาเลียนไทยนะครับ
พร้อมกับพวกสี่คนพบว่ามีประจักษ์พยานที่จะเอาผิดคุณเปรมชัยได้แน่นอน
วันนี้คุณศรีวราบอกเลยว่ายังไงก็เอาผิดนายเปรมชัยได้แน่นอน
ในข้อหาที่แบบว่ามีการแจ้งข้อเก่าหาภายในวันนี้ก่อน
ที่จะเรียกมารับข้อเก่าหาวันที่สิบสี่มีนาคม
พร้อมข้อหาที่ได้แจ้งความก่อนหน้านี้สองคดี
คือคดีเกี่ยวกับการครอบครองอาวุธปืน
อีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องโดนแน่ คือ

แต่ถ้าสมมุติเป็นงาช้างแอฟริกาปุ๊บไม่รอด
เพราะว่างาช้างเป็นสิ่งที่เขาห้ามเคลื่อนย้าย

ฉันไม่เคยมีอยู่แล้วงาช้างอีบ้า นะฮะ ก็คือ อ๋อผมก็
ผมก็เคยคุ้นอยู่นะเห็นงาช้างอยู่บ้านคุณนะ
ต้องไปตรวจสอบบ้านมดดำสักนิดหนึ่งนะฮะ
บ้าฉันงานไม่มีฉันไม่มีตั้งนานแล้ว
คือวันนี้อีหนุ่มอีบ้าอีผี
ปรตเธอเนี่ยแหละจะต้องไปตรวจสอบบ้านเธอ
งานช้างพ่อแม่เธอเก็บไว้ให้เธอเยอะอยู่
เทินอ๋องางอนไง
งางอน งอนขึ้นอย่างนี้ เต็มหลายหลายท่อนเลยที่บ้าน
พลตำรวจเอกปูหรือพลตำรวจเอกศีวราเนี่ย
ยังกล่าวอีกว่าได้รับรายงานว่านายเปรมชัยเนี่ย

ซึ่งเอาจริงแล้วบางคนบอกเฮ้ยไปได้ยังไง
เศรษฐีไปเหรอก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปอีกหรือเปล่าเดี๋ยวหนีอีกหรือเปล่า
วันนี้คุณศรีวราบอกเป็นสิทธิ์ของเขาเพราะว่าตอนประกันตัวมันไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขการประกันตัวของศาล
คุณเปรมชัยเนี่ยก็มีการมาแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้แจ้งจุดหมายนะแล้วก็ไม่ได้แจ้งกำหนดกลับซึ่งก็ได้สั่งให้สตมส่วน
ตรวจสอบข้อมูลการเดินทางว่า

คุณเปรมชัยจะต้องรับทราบข้อเก่าหาสามข้อหาใหม่เนี่ย

ที่จะขอเลื่อนรับทราบข้อเก่าหาได้อยู่

คืออันนี้สิทธิ์ทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันอยู่แล้ว

แต่หากไม่มาและไม่มีการแจ้งขอเลื่อน
เจ้าหน้าที่ก็จะออกหมายเรียกอีกครั้งหนึ่ง

ส่วนการเดินทางออกนอกประเทศของคุณเปรมชัยนั้น
ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินคดี

ได้เดินทางไปต่างประเทศมีการทำหนังสือ

โดยแจ้งกำหนดการเดินทางไปเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว
โดยเดินทางออกจากประเทศไทยวันที่สิบมีนาคม

ไปยังประเทศบังกราเทศ

แล้วก็จะเดินทางกลับมาในวันที่สิบเอ็ด

เขาบอกคุณเปรมชัยจะเดินทางมาประมาณสักห้าโมงครึ่ง
ก็จะถึงดอนเมืองตอนห้าโมงครึ่ง

ก็ต้องมาลุ้นกันเองว่าคุณเปรมชัยจะมาหรือ

ไปคุย แป๊บเดียว สี่ชั่วโมง

ก็ตอนนี้ก็มีคนออกมาพูดมาวิจารณ์กันเยอะนะ ว่า
อย่างบางทีทางกราฟิตี้ที่เขาพ่นเพิ่นอะไรอย่างนี้

คุณสร้างตึกได้แต่คุณสร้างเสือดำไม่ได้
ก็จริงอะเสือดำที่เขาเขียวยังมีอยู่ไหม

โชคดีของคนไทยว่าเสือดำตัวที่เสียชีวิตไป
ไม่ได้เป็นเสือดำตัวสุดท้ายแล้วที่กุยบุรีเจอแล้ว
ที่เขาเขียวก็ยังรู้สึกเหลืออยู่

อู้ค่ะ อย่างฉันน่ะมันเป็นเสือใบไม่มีคนนี้ เขาไม่ใบ
แต่อย่างเธอวันหนึ่งถ้าเป็นเสือใบขึ้นมานะ

เดี๋ยวนี้กระทรวงแรงงานเขาบวงสวงชุดใหญ่เลยเธอ

ผีดุวิญญาณเฮียนทั้งกระทรวงเลยจริง

ช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ

วิจารณ์ยับนักท่องเที่ยวสาวนั่งบนพระพุทธรูป

นั่งบนตักเลยนะครับ
ของพระพุทธรูปจังนะฮะที่ยุธยาเนี่ย

เป็นคนไทยหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะฮะ
ส่วนความเห็นในโซเชียลเองก็มีหลายมุมนะครับ

ทางของคุณแหม่มโพดำนะครับได้มีการเขียนเรื่องราวของหญิงคนหนึ่งนะ
ซึ่งไม่แน่ใจเป็นคนไทยหรือว่าต่างชาตินะครับ
เดินทางไปท่องเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ไม่มีใครเข้าไปห้ามนะฮะ

ทางด้านผู้ที่ได้อ่านเรื่องราวดังกล่าวนะครับ
ต่างก็มองว่าทำไมคุณได้ถ่ายภาพ

หรือถ้าหากคนนั้นเป็นต่างชาติจริง

บางทีเขาก็ไม่รู้เนาะ
ถ้าเป็นต่างชาติ น่าจะต่างชาติเธอ

เดี๋ยวนี้ทัวร์จีนเริ่มเยอะ

เขาไม่รู้จริงอันนี้ก็อย่าง

กระทรวงแรงงานจัดงานใหญ่ไฟกับพริบเลย
ทำไมเหรอ นึกว่ามีอะไรเกี่ยวกับบวงสรวงศักดิ์สิทธิ์
ชุดใหญ่อลังการงานช้างเลยแหละ

บอกว่าข้าราชการเนี่ยเจอผีบ่อยไง

ข้าราชการที่ตึกของกระทรวงแรงงาน

แล้วก็เจอกันเกือบทุกชั้น

เขาบอกเหมือนห่วงจุ้ยเหมือนเหมือนที่เนี่ย

มันจะมีถนนผ่ากลางตรงกระทรวงแรงงาน

แล้วก็แปลกข้าราชการที่เขาทำงานกับตึกบนนี้

ไปนิมนต์พระมาก็แล้วผีก็ยังไม่ไปผีก็ยังไม่ยอมไปนู่นไปเคยไปนิมนต์นู่นครูบาอริยชาติมาแล้ว ครูบาน้อยนิมนต์มาจากภาคเหนือ ยังไม่ไป อืม
จังหวัดเชียงรายผีก็ยังสแตนบายมีอยู่

ในที่สุดทางกระทรวงก็เลยเอาละไหน
ไหนก็ไหนเจอหลอกกันบ่อยเหลือเกิน

ผีมาอยู่เป็นเพื่อนเยอะเหลือเกิน ทำไงอะ

โดยมีพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว

เป็นประธานพิธีบวงสวงเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
กระทรวงแรงงานแล้วก็ไปทำกันบริเวณ
หน้าพระพุทธสุธิบรมบพิษ

ทุกสีทุกประตั้งแต่ประหลัดกระทรวง
ประหลัดกระทรวงอธิบดีกรมข้าราชการ
ในกระทรวงต่างมาร่วมพิธีกันพร้อมเลย

อาจารย์แห้วหมอดูเทวดา

ฉันก็ไม่รู้เขาชื่ออาจารย์แห้วหมอดูเทวดา

นี่ไงนี่อาจารย์แห้วนั่นคืออาจารย์แห้ว

เป็นอาจารย์แห้วหมอดูเทวดา
เป็นเจ้าสำนักศาลเจ้าพ่อนาคาราชจันเสน
อยู่ที่ตาคลีจังหวัดนครสวรรค์

ตกใจทำไม อาจารย์แห้วคืออะไร

เจ้าสำนักศาลเจ้าพ่อนคราชจันทร์
เป็นเจ้าพิธีอันเชิญเทพนานาชาติ

บางทีอาจจะแบบมาเฉพาะชาตินี้ไม่ได้แล้ว
มาหลายภาษา ไทย จีน

เทพจีนก็มาเทพอินเดียก็มาเทพไทยก็มา
มาช่วยกันขจัดปัดเป่าอุปสรรคต่าง
ประธานพรให้การทำงานในกระทรวงเนี่ย

รวมทั้งบอกให้วิญญาณ

อาจารย์แห้วว่าอย่างนี้ อย่างนี้สิเขาบอกนี่ไง อย่างนี้เลยเหรอ
เชื่อไหมผีอยู่ เดี๋ยวคุณสองคนมูไนท์ไหมมูไนท์
มูไนท์ไหม ไม่แต่อันนี้จริง
เขาบอกว่าทุกโต๊ะทุกโต๊ะทำงาน

แต่ที่กระทรวงนี้ผีดุจริง

เมื่อก่อนตอนสมัยปีอะไรที่คนโดดตึกไง

ตรงนี้นี่ใกล้ๆ นี่ นี่ตรง ข้ามเรานี่ตรงดินแดงนี่

เวลาเข้าห้องน้ำไม่มีใครกล้าไปตัวเอง
ปิดไฟเสร็จเลยนะ ปิดไฟเสร็จแล้ว จริง
ผีชอบเล่นปิดเปิดไฟไงเธอ
จริงประหลัดกระทรวงบอกว่าที่เขา

ประหลัดกระทรวงเขาบอกว่าการต้องจัดพิธีเนี่ยต้องการ

มันกลายเป็นกระแสวิภาควิจารณ์เมื่อวานทั้งวันเลยนะ
ว่าที่เขาทำเนี่ยเขาต้องการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออก

แล้วก็ยังจะไปเจรจากับสัมภเวษี

อาจารย์แห้วเธอ อาจารย์แห้วสั่งผีไหม

ก็บอกว่าไปต่างคนต่างอยู่ นี่ไงไปสิไปไปไป

ให้รู้ตัวว่าผีน่ะตายไปแล้วอย่ามาอยู่ นั่นไง

แล้วขอให้กลับไปอยู่ที่ที่ควรจะอยู่
ไม่ควรจะมาอยู่ในกระทรวงเขาจะทำมาหากินกัน
เนื่องจากในกระทรวงเนี่ยผีเยอะเหลือเกิน
เขาว่าอย่างนั้นไปออกไปก็จะทำมาหากินกัน
ผีออกไปก่อนข้าราชการเนี่ยถูกหลอกประจำ
เปิดปิดไฟประตูนั่งนั่งกันอยู่ประตูก็เปิดปิดกันเอง
ประกอบกับตัวเองก็เชื่อนะว่าห่วงจุ้ยมันไม่ดี

โอ้ปลาก็ไปลื้อสารเขาอีกสิตำรวจก็จะจับเอา
หมอปลามือปราบสัมภเวษี
ถ้าปลาไปถึงก็ไปลื้อสารพระภูมิตำรวจก็โคโคชาแนลเลย
จับไง หัวโล้นนะหัวโล้นนะหมอปลานะ ทำลาย
ก่อนเพิ่งจะอันเกิดไปนะสี่สิบนะหมอปลาเนี่ย
เขาอาจารย์แห้วกับรัฐมนตรีเขาขอยืนยันอีกนิดนึงนะฮะ

เราไม่ได้ทำพิธีไล่แต่แค่บอกว่า
ผีควรจะอยู่ตรงไหนและควรจะไปอยู่ที่ไหน อุ้ย
อย่าอยู่ที่นี่เลยคนจะ

ให้อยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ สักนิดขอความ

ถนนวิ่งผ่านไม่ได้ทางเข้าออกกระทรวงมีรอบได้
ยืนยันว่ากระทรวงไม่ได้มาทำพิธีไล่ผี

ว่าเขาควรจะไปอยู่ที่ไหน

เราก็เคยมาทำแล้วแต่ก็ต้องไว้ก่อน

ก็ไม่รู้บางทีหล่อนไปรับใต้โต๊ะเขาหรือเปล่า

ฉันเนี่ยแหละตื่นสิบเอ็ดโมง ฉันตื่นสิบเอ็ดโมงครึ่ง แน่นอนมาก โอ้ยธรรมดาคุณก็
ก็เปิดเผยว่าช่วงวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด มีนาคมนี้
มีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัย
รวม ยี่สิบสี่ จังหวัด ห้าสิบเจ็ด อำเภอนะคะ โดยในขณะนี้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยก็ได้ประสานกับจังหวัดแล้วก็หน่วยทหาร
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเบื้องต้น
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่สำรวจประเมินและจัดทำบัญชีข้อมูลความเสียหายนะคะเพื่อดำเนินการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลัง
ทั้งนี้จากการติดตามสภาพอากาศกับกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าในช่วงวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบ มีนาคมนี้
หลายพื้นที่ของประเทศไทยยังคงเกิดพายุฤดูร้อน โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง แล้ว ก็มีลูกเห็บตกบางพื้นที่ ครอบคลุมภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก รวมถึงนี่ที่ สกลนคร อีกสองอาทิตย์ เราไป
เทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะคะทั้งนี้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากวาตภัยต่างๆเนี่ยก็สามารถติดต่อขอความช่วยเหลือได้ทางสายด่วนนิรภัย หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ

ช่วงวันที่เก้ากับวันที่สิบก็วันนี้กับวันพรุ่งนี้

อาทิตย์หน้าก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อแล้ว

ถามอาจารย์พี่ลองไปสิมูไนท์ ไม่เอาไม่เอา
แฉปมลับรักพังของน้องเสียงเล็กกับพี่อกแน่น

คุณเป็นเพจเตียงดาไล่เตียงลาลา

นี่แหละนี่ใต้ตูดดารา

หรือใต้ศอกน้ำใต้ศอก

ฉันไม่เคยรู้ฉันไม่ใช่อีมะตูม บางทีเราตกใจแบบฮะคุณแม่จริงเหรอแบบ

ฉันไม่ได้บอกโอ้ตายฉันไม่ใช่มะตูม
ข่าวไหนจริงไม่จริงคุณแม่แองจี้หล่อนรู้น้อยไปแล้ว

สักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ เลยค่ะ

รักพังของน้องเสียงเล็ก

ไม่แองจี้มันรู้ คุณอ่านก่อนคุณอ่านก่อน
ต้องมารอดูว่าปัญหารักครั้งนี้จะลงเอยยังไง
สำหรับคู่รักซุปตานางเอก

อ๋อ คุณแม่คุณแม่มีไมค์นะ แม่มีไมค์ ใช่เหรอ ใช่

นี่เปล่า ไม่ใช่ พี่เมย์ อะไร เหรอ เออเขาว่าจบแล้ว เออ แล้ว
ที่พัฒนาจากคู่จิ้นกลายเป็นคู่จริงนี่ไง เออล่าสุดเรือรัก
ทำท่าจะอับปางจริงที่ผ่านมาคู่นี้ก็ลุ่มลุ่มดอนดอนมาตลอด
แต่มีผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายคอยไก่เกลี่ยแต่ครั้งนี้เอาไม่อยู่
ทั้งคู่ไม่ไหวจะเคลียร์กันแล้วปกติน้องเสียงเล็กก็จะเล่นงอนเล่นใหญ่
ตามภาษาชนีแล้วก็พี่อกแน่นก็จะทำหน้าที่ง้อตามคำสั่งผู้ใหญ่
เอ๊ะทำไมหนุ่มจะต้องทำหน้าซีเรียสเหมือนเสียหุ้น กำลังงงว่าใคร
แต่ครั้งนี้น้องเสียงเล็กต้องเจ็บ เพราะงอนแล้วพี่เขาไม่ง้อ
คือฝ่ายชายไม่ง้อเว้ยปัญหาที่ผ่านมาของทั้งคู่คือน้องเสียงเล็กขี้งอน
ง้องแง้ง จุกจิกนะฮะทำไมพี่เปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
ซึ่งตามภาษาผู้ชายพี่อกแน่นเนี่ยตอนแรกก็โปรโมชั่นไง
หลังชักจะเบื่อจะจิกอะไรกันนักหนาวะแม่เอ้ย
หันมามองหน้าหนูแล้วเหมือนกำลังพูดกับหนูอะ เปล่าคิดเอง
นะฮะเลยหนีกลับบ้านถี่คือกลับบ้านผู้ชายเลยหนีกลับบ้านถี่
น้องเสียงเล็กก็น้อยใจพี่ไม่มีเวลาให้หนูแล้วนางก็งอนให้ผู้ไปง้อ
แต่ครั้งล่าสุดผู้เอาจริงว่ะ ไม่ง้อจ้าน้องเสียงเล็กเริ่มตกใจ
นี่มันเอาจริงเว้ยไม่ง้อสักทีตอนนี้ก็เลยต่างคนต่างมีที่ถิ
ไม่คุยไม่ง้อแต่น้องเสียงเล็กเนี่ยก็ไม่วายแอบส่งสปายไปส่องไอจีลับของพี่อกแน่น
จึงเริ่มเห็นว่า ฝ่ายชายมีสาวอื่น อืม อืม จบแล้วเหรอ อะไร จบแล้วเหรอ ยัง
จึงส่งสปายไปถามอีกแต่งานนี้สปายก็ต้องหงายเงิบ
เมื่อพี่อกแน่นถามตรงว่านี่น้องเสียงเล็กให้มาสืบใช่ไหม อืม
ผู้ชายรู้ทันหมดเลยรักครั้งนี้จะไม่รู้จะจบยังไงสรุปแล้วผู้ชายมีแฟนใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้
เหนื่อยใจต่อการแยกทางทางใครทางมันต้องรอดูแบบห้ามกระพริบตาเพราะรักครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องหัวใจแต่มันเป็นเรื่องระดับความมั่นคงของทางการเงินเลยทีเดียว
หลายงานชัวร์ เหรอ ไม่รู้ ใครวะ อ้าวแต่เขาก็ออกมาพูดแล้วไม่ใช่เหรอ เขาออกมาพูดแล้ว ยังไม่มีใครพูด ใครใครใครยังไม่รู้เลยนะใคร ใครพูดผู้หญิงพูดหรือผู้ชาย ผู้หญิงพูดแล้วเธอ

งานนี้เนี่ยหมากก็รีบออกโรงมาเคลียร์ว่ายังไม่ได้เลิก
ได้เจอคุณคิมเบอร์รี่ก็เลยไปถามถึงกระแสข่าวดังกล่าว

ที่มีข่าวว่างอนจนจะเลิกกันหลายรอบแล้วไม่มีนะคะ
คือปัญหามันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ไม่ได้เลิกค่ะ
คือเราไม่ได้งอนไม่ใช่เรื่องงอน
เพียงแต่เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยเข้าใจกัน
เราไม่ได้งอนเรื่องเวลาที่มีให้หรือเขาไปไหน

คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้งอนเรื่องที่เขาไม่มีเวลาให้

แต่คนเอาไปมโนกันเอง

ตอนนี้ความสัมพันธ์คู่เราก็ยังโอเคค่ะ

เราไม่ได้ใช้คำว่าแฟนเลย

ที่มีอะไรบางอย่างกับบุคคลคนนึง

ตัดออกไปเลยตอนนี้คนดูแลโอเคมากค่ะ

ซึ่งตอนนั้นเราค่อนข้างอารมณ์เสีย

แล้วก็คิดว่าโพสต์ไปก็ไม่ถึงเขาอยู่ดี
ใช้วิธีทำบุญเอาละกันเพื่อความสบายใจ
เหมือนผู้หญิงทำบุญให้เธอไง

แต่ไม่ได้ทำให้เขานะคะทำบุญให้ตัวเอง
น้องบอกว่าอย่างนั้นส่วนเรื่องยายา

อันนี้อาจจะมโนกันไปเองอีกหรือเปล่านะ
คุณคิมบอกต้องไปถามเขาเองค่ะ
ห่วงไหมก็ไม่ห่วงนะคะ

คนหน้าตาดีสวยหล่อพระเอกนางเอกตัวท็อป
ถ้าเลิกกันหมดเนาะถ้าคนอื่นก็ไม่ต้องไปหวังเรื่องความ

อักษรย่อคู่รักวีบีเริ่มไม่หวานนะครับ

มีข่าวมาออกมาว่า คืออะไร

ที่รักกันมากเนี่ยระวังนะฝ่าย

หวังแบบแค่หลอกเงินอะไรอย่างนี้ ตาย

เบลล่ารวยมากตอนนี้โฆษณาทุกอย่าง

เวียเขาบอกว่าไม่ซีเรียสอักษร

วีบีเนี่ยเริ่มไม่หวานนะ

นะฮะก็อยู่มานานรู้ว่าข่าวไหน
ควรสนใจบอกเชิญเอาให้เต็มที่เลย

สนเรื่องเล็กน้อยเพราะมองไปไกลกว่านั้น
มั่นใจไม่มีหนุ่มมากล้าจีบหรอก

ใช่ครับ เราหวานไม่เหมือนข่าว

อะไรครับไม่น่าเป็นเรื่องจริงครับน่าจะเป็นเรื่องที่อาจจะมีคนบางคนอาจจะแบบไม่

สี่ปีเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ เออ พักพักพัก แป๊บนึงเดี๋ยวกลับมา ไปค่ะ กลับมากับข่าวใส่ไข่ฮะพี่หนุ่มน้องเนยโชติกา น้องเนยอะ

พ่อแม่มันรวยแล้วไงมายูอะ ไม่เอไม่เคยให้เลยบอกเอด้วยเอไม่เคยให้เลยแล้วบอกสนิทกับเมย์มากรัก

จะบอกว่าเมย์ไม่เมย์จะใช้ว่าเด็กสังกัดไหม

ต้องเก็บเปอร์เซ็นต์จากเอเพราะเป็นคนปั้นเอขึ้นมา เออไม่ใช่ เอเอ เมื่อ ก่อนเขาอยู่กัน สามคนเออ้ำพัชราภาเมเฟื่องอารมณ์ แต่สองสองคนนี้ เป็นคนปั้นเอขึ้นมา อื มอ๋อพี่เมย์อยู่ด้วยเหรอ เขาอยู่กันมา แบบตั้งแต่ นู้นเลย ใช่ อ๋อเหรอ ไม่รู้อะอืมใช่
เคยได้สักสลึงเลย ไม่แต่มายูเจอเอแล้วชอบร้องไห้ไง กลัวอะไรนะ ก็เลยไม่ได้อย่างเงี้ย นางคงกลัว ไม่รู้เหมือนกัน นางกลัวอะไร เอออะโอเคก็เนี่ยนะ
ฮะเขาเอาไปให้น้องอาคิ นนะครับ อะ ไปดูไป ดูไปดู ไปดูคลิปเอเอหน่อยไหม ไป ดูหน่อยไป ดูนางบ้าๆบอๆอะไรอีกวันนี้ เห็นไหมล่ะ นางเอา ผ้าอะไรมาคลุมนะคะแองจี้ เห็นไหมล่ะ เขาเป็น Hermès ค่ะพี่ คือตอนนี้เป็นธีมของพี่เอเขาเขาต้อง มีผ้าแบบนี้ค่ะทุกวัน เขาบอกเลยว่าตอนนี้เป็นธีมผ้า ใช่ แล้วเขาก็หมุนผ้าถ่ายรูปตรงนั้นไง เห รอ อ่า นางก็อยู่ร้านอาหารนางอะเหรอเธอ แล้วนางช่างแต่งหน้าทำผมที่คือนอนบ้านนางเลยนะต้องไปอยู่
คือตื่นเช้าปุ๊บนางก็ให้ดาเอเลยอะ ไปอยู่ หมื่นกว่าบาทสองหมื่น ก็แสนนึงอะก็เท่ากับเป่าๆนางก็ให้แสนนึง

เมื่อกี้ฉันเห็นเมย์เฟื่องอารมณ์อยู่กับเขาป่ะ เหรอเอ๊ะเอ๊ะแล้วนางก็นางบ้าบ้าบอๆเนาะ นางแต่งหน้าทำผมทั้งวันเนาะ โอ้เลิศจังเลยอ้าว ไม่มีไม่มีไม่อยู่ ไม่แล้วเขาก็สนุกของเขา ทุกวันทุกวัน
ใหม่ดาวิกาดีกว่าใหม่ดาวิกานี่ตอนนี้ขึ้นแท่นเศรษฐีนีคุณ
ตรงย่านสุขาพิบาลห้าเนี่ยนางฟาดซื้อหมดเลย
ซื้อไปหมด ซื้อจนแทบจะเปลี่ยนชื่อซอยได้แล้วอะ
จริงเหรอจริงแม่นางชอบซื้อที่ดินมาตั้งแต่
ต่อไปก็สบายแล้วล่ะ คือแม่นางเมื่อก่อน
ที่นางจะเป็นดารารู้สึกว่าแม่นางจะเคยทำหมู่บ้านจัดสรรมาก่อน
แล้วฟองสบู่แตกอะไรอย่างนี้

นางก็คงจะหมดเคยมีปมหมดเนื้อหมดตัวกับที่ดินมาแล้ว
คราวนี้ลูกนางกลับมาเป็นดาราดังเนี่ย

ราคาก็ประมาณหนึ่งแม่เป็นคนดูแลคุณแม่ดูแลค่าใช้จ่ายทั้งหมด
นางบอกนี่นางประหยัดนางก็อุตส่าห์ประหยัดมาอยู่แล้ว
ก็เลยเอาสิ่งที่ประหยัดมาซื้อที่ดิน

อ้าวอ้าว

แล้วก็แม่แม่ก็เลยซื้อเอาไว้
เหมือนซื้อเก็บออมเงินไว้ให้ลูกเขานั่นแหละ

เก็บที่เก็บอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็มีอยู่แล้ว ไม่ไม่ซื้อกับในไม่ในบึงกาฬซื้อในตัวเมืองอย่างเงี้ยในตัวเมือง
น่ะฉันไม่ได้รวยเหมือนเธอ ไม่ต่อไปซื้อคุณอาจจะได้เป็นเจ้าของนี่นะทางด่วน

ไม่รู้วันใดวันดีคืนดีเนาะ เขาเริ่มจะ
บอกว่าขยายแล้วนะตอนนี้เวรคืน

ต้องบอกว่าตอนนี้ก็ที่จริงนางก็ซื้อไว้ทั้งถูกและแพงตอน

เขาบอกว่าเยอะ

นุ่นวรนุษย์ก่อนแต่งงานก่อนแต่งงานกับเบียร์สิง

แต่ที่คุณย่าก็ให้เยอะไงคุณแม่

ว่าอะไรเลยที่ตัวเองเอาไปผู้ชายเลย
เมื่อกี้ถามเออเป็นไงที่ที่เนี่ยหนองคายเป็นไงอ๋อของ

ไม่มีไม่รู้จักไม่ได้เจอมันมา แล้วอีกหน่อยเนี่ย
โดยพ้อยถีบตกแม่น้ำโขงตายอย่างนั้นด้วย

ไปว่ามันฉันไม่ได้เจอไม่ได้คุยกับมันมาตั้งนานแล้ว เมื่อกี้เพิ่งพูดแบบ

ที่ของพลอย ต่อต่อป๊อกของขึ้น

ก็เป็นสามีของคุณมากกี้ราศี

อารมณ์ขึ้นหัวร้อนกับเขาเหมือนกันค่ะ
ปกติก็จะนิ่งสุขุมมากคุณป๊อก
เพราะว่าหนุ่มป๊อกก็ได้โพสต์ข้อความไว้ว่า
คอมเมนต์โพสต์แชร์ด่าคนอื่นสนุกปาก

นางโดนไงว่าเอาเงินมาแต่งจัดงานแต่งงาน
พนักงานเซ็นทรัลทั้งหลายไม่ได้โบนัสบ้า

ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากระแสก่อนหน้านี้อย่างที่ว่าไปนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของงานแต่งงานที่คุณป๊อกกับคุณมากกี้เนี่ย
บอกว่าแบบใช้เงินบริษัทมาแล้วก็ไม่ยอมออกโบนัสให้กับพนักงาน
แต่ว่าเจ้าตัวก็ได้ออกมาชี้แจงเรียบร้อยแล้วนะคะว่าไม่เป็นความจริงเลย
แต่เห็นคุณป๊อกขึ้นแบบนี้แล้วใจก็บ่ดียังไงก่อน
ใจร่มก่อนดีกว่านะเขาว่าอย่างนั้น
ประมาณนั้นเลย

ข่าวอะไรเล็กน้อยเดี๋ยวดูก่อน

เหมือนเขาโกรธเขางอนกันทั้งคู่อยู่แล้วหรือเปล่า
สังเกตว่าหลังไม่ค่อยแท็กกัน

แล้วก็ไม่ได้ไปไปจัดทริป

ใช้ชื่อช่องขอบุกเข้าบ้าน

โดยเจ้าตัวโพสต์ภาพแชทสนทนาไลน์

ใช่แล้วบอกว่ารายการที่พี่เมย์เคยทำอะ

มันจบไปแล้วเนี่ย เออจะมาต่อเนื่องเพื่อ แล้ว เออมันก็ เป็นใคร แล้วมันวางไปเลย มันหาย
หายไปเลย ขวัญก็เลยว่าแบบว่าเหมือนคืออย่ามาหลอกกันแบบ

กรอกกรุณาเช็คก่อนนะฮะว่ารายการเขาเปลี่ยนไปหรือยัง

บ้านคุณแม่ไงติดแม่น้ำติดแม่น้ำสวย
ไปแล้วถีบตกแม่น้ำโขงนะ
วันนี้วันศุกร์ค่ะไปไหนก็เดินทางปลอดภัยนะคะเสาร์อาทิตย์
ตกนะฮะสวัสดีฮะ